ดูกันหน่อยครับว่าโอกาสของไทยเป็นอย่างไรนะครับ
จะอยู่โถไหนโถหกเนี่ยชัดเจน
สรุปครับ สิบสอง ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ได้ดูกันนะครับ
ไปดูรองแชมป์กลุ่มสี่ทีมที่ผ่านเข้ามากันบ้างนะครับ

เป็นรองแชมป์ของกลุ่มสี่และสหรัฐอารับเอมิเรตนะครับ
ส่วนจีนเป็นที่สี่ที่ดีที่สุดนะครับ

ที่ตกรอบมีเกาหลีเหนือจอแดนโอมานแล้วก็เลบานอนครับ
ทีมที่ ผ่านเข้ามาในรอบนี้
จะได้สิทธิ์ในการเล่นเอเชียนคลับรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติ
ก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับ
ส่วนผลการแบ่งโถนะครับ
ที่ออกมาไทยอยู่โถหกแน่นอนแล้วนะครับ

ซาดีอาราเบียนะครับกับทางอุสเบกิสถาน

ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ
แล้วก็จะมีการจับสลากแบ่งสาย

ถ้าหากอยู่ในสถานการณ์ที่เราคาดคำ

จะลงเล่นในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ

ไม่ซาอุก็อุสเบกิสถานนะครับ

ไทยจะมาเล่นในบ้านซึ่งเป็นการเล่นในบ้าน
เกมแรกของรอบสิบสองทีมนะครับ
ซึ่งก็คาดว่าจะเจอ
เกาหลีใต้หรือไม่ก็ญี่ปุ่นซึ่งเป็นทีมในโถที่สองครับ ครับมันก็มีอยู่แค่สองทีมนี่แหละครับดังนั้นมันก็เจออยู่แค่นี้นะครับเราไปไล่ดีกว่าว่าถ้างาน ครับ
กับงานเบาที่สุดเป็นอย่างไรความน่าจะเป็นนะครับจากการคำนวณดู
กลุ่มที่ไทยคิดว่าถ้าอยู่แล้วเนี่ย

ไทยเนี่ยโอกาสน่าจะมีโอกาส

กลุ่มนั้นก็จะมีออสเตรเลียเกาหลีใต้

ถ้าเราดวงดีนะจะได้ถูกจับมาอยู่ในประมาณ

เหมือนที่เราดวงดีในกลุ่มเอฟเนี่ย

ไปดูนี่แหละครับอันนี้คือที่ดวงดีก่อนนะ
เมื่อสักครู่ขึ้นเป็นไอ้ที่ดูไม่ดีเท่าไหร่

โชคร้ายถูกจับมาอยู่ในกลุ่ม

ก็จะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้แหละ

ถ้าใจไทยเราถูกจับมาอยู่ในกลุ่มแบบนี้

ไกลเกินที่เราคิดเอาไว้แล้วนะครับ

อยู่ที่การเตรียมงานแต่เราเจอยอดทีมของเอเชีย

ของแต่ละกลุ่มนะครับจะผ่านเข้าสู่
รอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติทันที

ของทั้งสองกลุ่มนะครับจะต้องมาเพลย์
กันเพื่อหาผู้ชนะไปชิงตัวใบสุดท้าย
กับทีมจากโซนคอนคาเคฟ
นั่นก็คืออเมริกาเหนืออเมริกากลางแล้วก็แคริเบียน ครับก็

คอสตาริกาฮอนดูรัสอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ
ก็จะมาตรฐานก็ไม่ได้ต่างกันมากล่ะ

พรุ่งนี้นะครับจะมีการเตรียมการประชุมสำคัญ
ก็คือโค้ชเฮงวิยาลาวกุลนะครับ
ประธานฝ่ายเทคนิคกับทางซิโก้
กิจศักดิ์เสนาเมืองในฐานะผู้ฝึกสอนนะครับก็นำแผนงานมาเสนอ
โค้ดเฮงบอกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับจะให้ทีมไทยไปเก็บตัวที่อ่า
เลสเตอร์ที่ประเทศอังกฤษนะครับเพราะว่าตามกระแสข่าวออกมาเนี่ยอ่า
เขาบอกว่าการซ้อมบอลเนี่ยหลายคนรู้ใช่ไหมว่าผลลัพธ์มันคืออะไร
คือซ้อมบอลทำให้นักเตะเข้าใจเกมไม่ใช่ไปเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อแรงจูงใจ
เพราะว่าเมืองไทยตอนนี้อุปกรณ์การฝึกซ้อมสถานที่มันครบคันอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องไปเก็บตัวต่างประเทศแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ย
ควรจะหาเกมอุ่นเครื่องที่ไปเยือนเขาบ้างเพื่อสร้างความคุ้นเคย
ห้าวันถึงเจ็ดวันก็น่าจะเพียงพอเพราะว่าถ้าเกิดว่าเก็บตัวยาวกว่านี้เนี่ย